ได้เวลาแล้วคุณผู้ชมถ้าใครมีโอกาสที่ไปเที่ยวในจังหวัดตราด
ติดตามกันเลยกับช่วงตลอดกิน
ตั้งอยู่ที่ตัวเมืองตราดเลยนะคะ
บอกเลยว่าทางร้านเขาเอาใจคนรักเส้น
จริงโอ้โหทางเยอะอะ
มีเส้นอะไร คนรักเส้นมีเส้นเอ็น
เส้นเลือดเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดฝอย
น้องใบตองเอาไปกินคนเดียวเหอะ
ไม่ใช่ เส้นอย่างนั้นเขาไม่กิน เออมีเส้นไหนอะ
เส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรพวกนี้ไง
มีเส้นเล็กเส้นใหญ่มีเก้มอีไงที่บอก
มีเกี้ยวปลาด้วยมีหมี่เหลืองยวน
ว้าว อันนี้เกี๊ยมอีเห็นไหมเกี๊ยมอีแบบนี้ ยวน
แล้วก็มีแบบมักกะโรนีเส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรทั่วไปก็มี
จะเลือกใส่เป็นน้ำใสต้นตำรับก็ได้
หรือจะเป็นต้มยำแซ่บก็อร่อย
แบบเกลียวแบบเกลียวโอ้ยมีหมดค่ะคุณค่ะ
ทางร้านเขาใส่เครื่องให้แบบจุกนะ
ชามละห้าสิบบาทถึงหกสิบบาทถ้าคุณชนะชอบเยอะหน่อยเจ็ดสิบบาทไปเลยพิเศษ
เน้นทะเลเป็นหลักด้วย
แล้วดู ยางมะตูมยางมะตอยมันลาดถนน ไข่ยางมะตอย
คุณดูดิคือแบบสะอาดแล้วก็อร่อยด้วย
คุณหัวนะคะลิ้มสุภาเจ้าของร้านเขาบอกว่าร้านเปิดขายอาหาร เวียดนาม ไป สีทอ
ขาย มากว่า สิบ ปีแล้ว แต่ละวันนี้ขาย ดีมาก เลยนะ Ito fifteen times sale. ចា តោះនេះ
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเวียดนามแบบนี้ในจังหวัดตราดเนี่ยยังไม่มีมากนัก
ยังไม่ค่อยมีใครเปิดขายแล้วก็ที่นี่เป็นเจ้าแรกด้วย
แล้วเส้นก็แปลกไม่เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวทั่วไปซึ่งเส้นเกี้ยมอีเนี่ยค่ะ
จะเป็นเส้นที่เขานวดเองนะคะลูกค้าส่วนมากจะชอบสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
คือฉันชอบทานเก้มอีต้มยำมากมันอร่อยมาก
จะเป็นแบบน้ำใสแบบน้ำซุปรสชาติแบบเชงเชง คนจีนนี่เรื่องรสชาติเชงเชงแต่มันเป็นน้ำใสแบบ อ่า
รสไง ใช่แต่ถ้าซดเข้าไปนี่ อันนี้คุณซดน้ำซุป
น้ำลาย น้ำลาย ซดไปแบบร้อนมันคล่องคอมันโล่งนะคะ

ถูกต้องก็สอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะคะ
ใครมีโอกาสไปที่จังหวัดตราดแวะไปลองกันได้นะคะ

มีโอกาสนะครับลองไปทานกันดู